มีคนบอกไม่เบลอภาพเหรอ อันนี้ไม่ใช่ภาพจริงโอ้โห

นี่เขาจ้างเอฟเฟคระดับฮอลลีวูดมาทำหรือเปล่าเนี่ย
ใช่คือจะบอกว่าถ้าเราเห็นแบบนี้เราต้องปิดตาเลยนะ
อันนี้น่าจะเสียชีวิตแล้วนี่ไม่ได้แช่งนะแต่
โอ้โหดูสิจะเหลือไหมเนี่ยนะครับ

คือเวลาซ้อมพวกนี้เขาเหมือนจริงหมดทุกอย่างเลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม มีคนประสบเหตุแบบนี้
เวลาที่รถบรรทุกชนกับรถบรรทุกน้ำมันมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
เขาก็สันนิษฐานเหตุการณ์ไปนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมไม้เสียบคอก็อาจจะเกิดขึ้นได้

แต่ที่ที่เราเห็นนี่ก็คือว่า
โอ้โหนี่เขาเขาแต่งเหมือนมากจริงๆเนี่ยผู้บาดเจ็บแต่ละคน
นี่คือการซักซ้อมนะคะย้ำนะคะ
เป็นการซักซ้อมอุบัติเหตุหมู่ค่ะ
รถบรรทุกพ่วงนะบรรทุกน้ำมัน
เฉียวชนกับรถตู้โดยสารแล้วมีไฟไหม้เกิดขึ้นในเหตุการณ์ด้วย
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาสมมุติว่าจะมีคนเจ็บ ยี่สิบ ราย

แล้วให้คนขับรถตู้ติดอยู่ข้างในค่ะ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้นะคะ
ทางกู้ภัยกู้ชีพเขาก็จะต้องปฏิบัติการ
ไปตามลำดับขั้นตอนอย่างเคร่งครัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลย
คนที่รับบทเป็นคนเจ็บก็ต้องแสดงให้สมบทบาทด้วย
เนี่ยค่ะนี่ค่ะก็ที่ที่น่าทึ่งแล้วมีการพูดถึงกันเยอะก็คือ
แต่งหน้าเอฟเฟคได้เหมือนมากจริงๆนะคะ
ก็ขอให้ซ้อมได้แค่ซ้อมอย่าได้ใช้จริงนะคะ